การลาออกเนี่ยก็เกิดจากการที่จะมีการปรับโครงสร้างพรรคนะคะ
เราก็ลาออกนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้มีการปรับโครงสร้างพรรค
แน่นอนว่าการทำงานเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
ดังนั้นถ้ามีนโยบายในการปรับโครงสร้างพัก
เราก็ลาออกเพื่อเปิดทางให้มีการปรับโครงสร้างนะคะ
ที่ได้บอกไปแล้วแต่ไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพักนะคะ
ยังเป็นสมาชิกพรรคพร้อมที่จะยืนหยัดยืนยันในการที่จะทำงาน
เพื่อดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนอยู่นะคะ
แล้วก็ ยังยืนหยัดยืนยันที่จะร่วมต่อสู้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นที่พวกเราทำงานกันมาอย่างหนักนะคะ
ในฐานะคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็คือเรื่องของการผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ตามห้ายตินะคะที่เราเสนอไปเนี่ย
ก็อย่างอาจารย์โพคินนี่ทำมาปีกว่านะคะ
อาทิตย์ละสามวันนะคะ
เราถือว่าทำไมเราถึงผลักดันตรงนี้
ว่าเราถือว่าน่าจะให้ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยได้ยอมเสียสละนะคะ
ว่าวันนี้เนี่ยหนทางในการที่จะแก้วิกฤตของประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ย
อย่างสันติเนี่ยมันเหลือทางเดียวอะค่ะ
ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็อยากให้คือเหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย
ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ
ก็อยากให้ยังอยากจะ รณรงค์แล้วก็เชิญชวนนะคะ
ผู้มีอำนาจทั้งหลายได้ช่วย หาทางออก

แล้วก็ยังยืนยันว่า ปัญหาเนี่ย
สวก็คือมันเป็นเรียกว่าปัญหาของสวเนี่ย

ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศนะคะ

อย่างนี้อันนี้ก็ไปทำการที่ เรา ทำงาน
มันมีงานหลายอย่างที่ยังค้างคาอยู่
อย่างเช่นในเรื่องของรัฐมนูลที่เพิ่งพูดไปเนี่ยนะคะ
มันก็เป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ย
ก็ทำงานกันมาผลักดันเรื่องนี้กันอย่างอย่างมากนะคะ

แค่อยากจะให้ประเทศชาติมีทางออกอย่างสันติเท่านั้นเองนะคะ
ได้ปรับโครงการอย่างที่ได้เรียนนะคะว่า

เราก็จะมีคนเข้ามาช่วยกันทำงานนะคะ
ดังนั้นในเรื่องของการเป็นสมาชิกเรายังเป็นอยู่
แต่เรื่องของตำแหน่งบริหารอะไรต่างเนี่ย
ก็คงไม่ได้รับตำแหน่งนะคะนะคะ
คือที่ที่ได้ทำมาเนี่ยนะคะ
ก็พยายามที่จะทำให้ พักเนี่ย
ได้ เป็นสถาบันการเมือง
ที่เป็นที่พึ่งของประชาชน
ทั้งในแง่ของความทุกข์ความเดือดร้อน
อย่างที่เห็นว่าเมื่อมีความทุกข์ความเดือดร้อน

ไปดูแลประชาชนในนามของพรรคนะคะ
รวมทั้งวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้น
ก็พยายามที่จะคิดว่ามันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมือง
เราก็มาแก้ไขปัญหาด้วยการใช้รัฐธรรมนูญ
จริงแล้วเราผลักดันเรื่องธรรมนูลตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้วนะคะ

การมิติของการทำงานเนี่ย

เพื่อที่จะ เป็นที่พึ่งที่หวังก็หวังว่า

ผู้บริหารพรรคเนี่ยนะคะ
ก็ต้องทำแบบเดียวกันนะคะ คุณหญิงคะคุณหญิงยืนยันไหมคะว่าแม้จะไม่ได้รับกลับมาดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคเนี่ยค่ะจะไม่ถอดใจลาออกจากพรรคอะค่ะ ก็
วันนี้ก็ลาออกจากการเป็น กรรมการยุทธศาสตร์

โดยเฉพาะประเด็นประเด็นรัฐธรรมนูญนะคะ

ว่า เรื่องของทีมกรทมเนี่ย
เป็นเรื่องที่ดิฉันรับผิดชอบอยู่แล้ว
แล้วก็ผูกพันใกล้ชิดกับทีมกรทมทุกคนนะคะ
ดังนั้นก็จะช่วยในเรื่องของทีมกรทม.
โดยโดย โดยเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะ

กำลังแสวงหาทีมคนอยากเปลี่ยนกทมนะคะ

ไม่ว่าจะ เป็นผู้ว่าเป็นทีมงานเป็นสก.

แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมามี
ทำหน้าที่ในการสัญหาคนอยู่ค่ะ
โอ้ย
ไปว่าไปเรื่อย ว่าไปเรื่อยค่ะ แต่เรื่องเรื่องที่คุณหญิงพจมานเองจะเข้ามา จัดการหรือควบคุมดูแลพรรคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งในการตัดสินใจตรงนี้ด้วยหรือเปล่าครับ เออ

ก็เป็นเป็นกระแสข่าว
เราก็รับรู้จากข่าวเหมือนกันนะคะ

ที่ที่เป็นประเด็นนะคะ
เพราะว่าคุณหญิงมาก็น่าจะดีด้วยซ้ำไปนะคะ

แต่ว่าเป็นข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เนื่องจากว่าก็ได้รับฟังจากสื่อนี่แหละนะคะ
แต่การที่คุณหญิงจะเข้ามาก็
ก็เป็นเรื่องที่ดี
ไม่มีปัญหาใดนะคะ
งานในพรรคเยอะแยะงานงานใน
ตอนทำงานยุทธศาสตร์ก็เจอวิกฤตหลาย
วิกฤตนะคะก็ต้องเนี่ยแหละ

ประชาชนมีความเดือดร้อนก็ต้องลงพื้นที่
ตอนนี้ก็จะได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่
ต่างๆมากขึ้นนะคะเพราะว่า มันมีเวลาแล้วนะก็จะไปลงพื้นที่ได้มากขึ้นนะคะ
ก็ อย่างนี้นะคะ พรรคเพื่อไทยพรรคเนี่ยก็ต้องเดินหน้าไปนะ
แล้วเราทุกคนที่เป็นสมาชิกก็ต้องช่วยกันนะช่วยกันที่จะให้พรรคเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ
เราก็ทำมา พอสมควรแล้วนะคะเราอยากให้พักเป็นสถาบัน
อยากให้พรรคเนี่ย เป็นพรรคของประชาชนเป็นที่พึ่งที่หวังนะคะ
งานมีเยอะแยะในเรื่องของการปรับโครงสร้างครั้งนี้เราก็เห็นด้วย
แล้วก็เพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไปขอรับตำแหน่งในการบริหารจัดการเท่านั้นเอง
ก็งานเยอะแยะเดี๋ยวไปทำพื้นที่ไปทำอะไร
เยอะแยะ ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าที่คุณหญิงลาออกก็เพื่อจะเข้าไปร่วมกับรัฐบาลแห่งชาติข้อเท็จจริงตรงนี้ โอ้ อ่าเอ่อ
พี่ยืนยันนะคะว่า ตั้งแต่ตอนที่เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ได้พูดหลายครั้ง
ว่าเรื่องของรัฐบาลแห่งชาตินั้นเนี่ย
ถ้าในห่วงที่พี่เป็นกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ย
มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เราไม่ไปร่วมสังคกรรมแน่นอน

แล้วก็พี่ลาออกพี่ไปร่วมรัฐบาลไม่ได้
พาคนไปร่วมไม่ได้เพราะพี่ไม่ได้เป็นสอสอไม่ได้เป็นอะไรนะ
ก็ต้องบอกว่า ในสมัยที่ เราทำคณะกรรมการยุทธศาสตร์นี้เนี่ย
ได้เกิดข่าวลือและมีคำถามเรื่องนี้มาหลายครั้ง
เราได้ยืนยันนะในช่วงที่พี่เป็นกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยแต่
ตอนนี้ก็คือพูดในฐานะอดีตแล้วกันนะคะว่า
พวกเราได้พิจารณากันแล้วและในห่วงนั้นเนี่ย
เรายืนยันค่ะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปร่วมสังฆกรรม
แล้วเรามองทำไมเราไปมุ่งเรื่องการแก้รัฐมนูล
เราไปมุ่งแก้รัฐธรรมนูญเพราะเราถือว่าเป็นทางออกของประเทศ
การมีรัฐบาลแห่งชาติก็ซื้อเวลาไป
ต่ออายุอำนาจเวลาอำนาจเวลาของคนมีอำนาจ